เออหวานตาเขาตาเขาสวย อ๋อตาสวยนี่

เอา จริง เขาได้ตาเวอร์ชั่นใหม่มาแล้ว
พาสามีสุดหล่อตาหวาน ไปตัดไหมมาแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆเป็นยังไงคะสำราญน้ำเพชร อุ้ยลืมไปสวัสดีค่ะ
เอก ตาเขาน่ารัก โอ้ย แฟนคลับไปเยอะครับเดี๋ยวตา พอแล้วอายคนไม่เอาแล้ว
เข้าที่ก็น่าจะตาจะหวานกว่าเดิมนะครับ เออให้กำลังใจพี่เอกด้วยนะ พี่เอกชัย

ชักชวนพี่หม่ำเข้าวงการนี้ครับ

เลยโอ้โหตาหวานเชียว

พาไปแก้ปัญหาหนังตาตกฮะ

เบิร์ตไปทำได้แล้วนะพอแก่ปุ๊บหนังตาพี่ก็จะตก

คำก็แก่สองคำก็แก่
แค่อยู่มานาน ครับ เออรัก
คือปัญหาหนังตาตกแล้วก็บดบังการมองเห็นด้วย

มันจะเคืองตาหน่อยเนี่ยนะ

บอกแม่เดี๋ยวนี้บางทีหันไปมอง
สามีติดหล่อซะแล้วอันนี้คุณมดบอกนะ
ลองดูครับคุณผู้ชมระหว่างก่อนทำกับหลังทำนี่แค่

อืมลดอายุไปเยอะเลยอะ เออ พี่ติดขนตานะ พี่ติดขนตานี่
ถามพี่ปุ้ยตรงเหมือนใครอะ

คนที่ศีรษะล้านแล้วตาหวานวันนี้ใครอะพี่อุ๊บวิริยะ เหมือน
ก็ตาชำเหมือนกันหน้าหวานเหมือนกัน
คุณหม่ำเองยังบอกเลยนะโอ้ตาหวานจริง
หวานซะจนแม่บ้านแซวเลยบางทีเขาบอกแอบอมยิ้มเหมือนกันเวลาเดินผ่านเขานะ
เขินตัวเองเหรอ เออเขินตัวเองฮะเขินตัวเองแม่ตาหวานขนาดนี้เลย
คุณโหน่งรุ่นน้องคนสนิทครับโหน่งช่าช่า
ดูดูหน้าพี่โหน่งยิ้มเนี่ย ยิ้มแบบยิ้มแบบ
ยิ้มยิ้มแบบหัวเราะด้วย
ไม่นึกว่ารุ่นพี่หม่ำของเราจะเป็นแบบนี้
มาสายหวานซะแล้ว เปลี่ยนสายแล้วสายตลกเป็นสายหวาน สายหวาน ซะแล้วฮะ
ตาสดใส แต่ว่าคุณหมอทำดีมากเลยนะเอาว่าไป คุณหมอทำดีมาก โอ้ใช่ฮะ แต่ผมว่าพี่หม่ำทำเพื่อแก้ตาตกมาก ไม่ได้ทำเรื่องเรื่องที่จะทำเรื่องหล่อ ใช่
เรื่อง เพราะว่ามันมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ก็คือพี่หม่ำเนี่ยไอ้ขนตาเนี่ยพอมันตาตก
พี่เบิร์ตมันจิ้มเข้าไปในตาน้ำตาไหลไม่หยุดเลย

ดูข่าวอยู่จะติดเทปใสได้ไง